สุดท้ายแล้วมีการ rebound ขึ้นมาทางเทคนิคบวกขึ้นไปเกือบๆสองจุดด้วยกันครับ
ปิดที่ดัชนี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปดจุดสองเก้า จุดนะครับ
ในกลุ่มพลังงานปิโตรเคมีช่วงนี้ถือว่ากลับมาโดดเด่น

มูลค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้ ห้าหมื่นหกร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทโดยประมาณ
ส่วนราคาทองคำครับบวกขึ้นมา ห้าสิบ บาท
ทองคำแท่งเมื่อวานนี้รับซื้อ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท
ขายออก สองหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ

ทำอย่างไรจะมีวิธีการสังเกตและรู้เท่าทันแชร์ลูกโซ่
เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อต้องทำยังไงบ้าง
ติดตามพร้อมกันนะครับกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
รวมทั้งคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ สวัสดีครับ เชิญครับ สวัสดีคุณคิงและก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็วันนี้อีก
ครอบครัวบัวหลวงนะครับ เราจะมาตีแผ่เรื่องของแชร์ลูกโซ่ นะฮะแต่ก่อนหน้านั้นไปติดตามเรื่องภาพรวมตลาดกันนิดนึงนะครับผม ครับ
ก็เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าฟื้นตัวต่อเนื่องวันที่สองนะครับ ครับหลังจากที่ก่อนหน้าลงมาต่อ เนื่องหลายสัปดาห์เลยทีเดียว นะ ครับ ช่วง ก่อนก็ราคาปรับลดลงจากเรื่องของผลประกอบการนะฮะของบริษัทขนาดกลางขนาดเล็กที่ออกมาเนี่ยไม่ดีครับ
เท่ากับที่คาดหวังไว้ ใช่ครับ ส่วนที่
นะครับก็ลงมาพอสมควรในเรื่องของผลประกอบการแล้วก็
ทำให้ในเรื่องของตัวราคาหุ้น

ครับเมื่อคืนนี้ถือว่าทางฝั่งอเมริกาเนี่ยมีประเด็นใหญ่พอสมควรนะ
ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองนะครับในเรื่องของท่านประธานาธิบดีนะ
แค่ทางริปราบริการเองก็เริ่มมีเสียงว่าเห้ย

เอาความลับของประเทศไปบอกคนอื่น

ดัชนีดาวโจนส์นะครับปรับลงไปถึง

นี่ สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะซึ่งวันนี้เอง ครับ
ก็คงต้องมาจับดูจับทิศทางดูว่า
ในเอเชียรวมถึงประเทศไทยเราเอง

จะเป็นยังไงแต่ดูแล้วทรงนี้ต่างประเทศเปิดมาลบ

จะอึมครึมเหมือนกันแต่เราก็คงจะสบายเขาหน่อย
เพราะเราลงมาล่วงหน้าแล้ว เออครับเราลงมาก่อนแล้ว นะฮะ

หรือต่อเนื่องมาถึงเดือนนี้นะครับ

เป็นแชร์ท่องเที่ยวต่างประเทศ

อีกสักไม่มาไม่แน่ อาจจะตาม มาก็ได้ มา ท่านชอบ เออ

เรื่องของแชร์ของหมอเอ่ย

หรือแม้กระทั่งแชร์ของสลากินแบ่งรัฐบาล

เพราะว่าต้นเรื่องเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์

เคสเนี่ยเกิดขึ้นในระยะเวลาไม่กี่เดือนนี่เอง

คงจะมีการลักษณะแชร์ลูกโซ่เนี่ย

ผมว่ามีอีกเยอะนะฮะอันนี้คือที่จับได้นะครับ
ถ้าเกิดพูดถึงแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะครับมันต้องมีคุณลักษณะยังไง

แบบแบบไหนเพื่อให้ผู้ชมจะได้ถ้าเกิดไปเจอแบบนี้ปุ๊บเนี่ย
วังหน่อยแล้ว ระวังหน่อยแล้วนะครับ ระวังตัว อันดับแรกนะฮะแชร์ลูกโซ่เนี่ยครับไม่ว่าจะเขาจะเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจรูปแบบอะไรก็แล้วแต่เป็นหลากหลายแบบนะครับ

รูปแบบการคือมันจะเน้นการหาคนเป็นหลัก อ๋อ

แต่หลักคือรายได้หลักที่คุณจะได้มาเนี่ยนะฮะ

ยิ่งหาสมาชิกมากคุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นมากขึ้น
ซึ่งไม่ต้องขายของนะ ไม่ต้องขายของนะ
หาสมาชิกมาเยอะๆเดี๋ยวจะให้ผลตอบแทน
ไปในรูปของค่าคอมมิชชั่นค่าคำแนะ
ต้องแยกกับขายตรงนะฮะขายตรงเนี่ยจะ
ได้ตังค์มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับยอดขาย

แต่ถ้าแชร์ลูกโซ่เนี่ยยอดขายเรื่องรอง
เพราะว่ารูปแบบของตัวแชร์ลูกโซ่เนี่ยผลตอบแทนหลักเนี่ยนะฮะก็คือจะเอาเงินเนี่ยจากคนใหม่เนี่ยนะครับไปจ่ายให้คนแรกๆ

เออ เป็นงูกินหางไปเรื่อยๆนะฮะ
และสิ่งสำคัญที่มันยั่วใจเหลือเกินคือเรื่องผลตอบแทนครับพี่ปิ๊ก
โอ้โหค่อนข้างสูงนะในสภาวะอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำอย่างปัจจุบันเนี่ย
ต่อปีนะ แต่ว่าแชร์ลูกโซ่มาเนี่ยจะบอกเลย ผลตอบแทนแน่นอน ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน ต่อปี
ต่อเดือน ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหถ้าตีเป็นต่อปีเนี่ย เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันจะมีธุรกิจอะไรที่ให้ผลตอบแทนดีขนาดนี้ต้อง ระวัง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ เป็นร้อย เปอร์เซ็นต์นะฮะโอ้แล้ว
อันนี้ผมให้ทริคง่ายท่านผู้ชมนะครับ มหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก
อย่างโมเลนบัฟเฟตอันนี้เขาเล่นหุ้นมาตั้งแต่เด็กเลย

ปัจจุบันผลตอบแทนเฉลี่ยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปี

แต่นี่เขามาบอก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน
โอ้โหสูงเหลือเกินเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องถ้าผลตอบแทนดีขนาดนี้

มีการจดทะเบียนถูกต้องหรือเปล่า
ทะเบียนถูกต้องไหมงบการเงินเป็นยังไง

แสดงว่ากำไรต่อปีต้องสูงมหาศาล
นั้นต้องเรียกดูเลยครับงบการเงินจากกระทรวงพาณิชย์

แต่จดแล้วเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นที่ไม่ตรงกับที่จดทะเบียน
อ้าวจริงหรืออันนี้ก็ต้องระวังนะ
ไปจดอย่างหนึ่งแต่ทำจริงก็ไปทำอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง
เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องไปศึกษาและรูปแบบธุรกิจเป็นยังไง
ตังค์ที่เอามาจ่ายปันผลให้เรา
ต้องระวังต้องระวัง ต้องระวังนะครับ
และอีกอันหนึ่งที่มีเหมือนกันนี้ผมยกตัวอย่างเนี่ย
ทั้งเรื่องโชกุลอิ๊กคิวชัง ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี มีหมอมีครูบาอาจารย์นะครับ

สิ่งที่เหมือนก็คือใช้คนดังมาสร้างเครดิต
เพราะเขาต้องการสร้างความน่าเชื่อถือ

บางทีเราเข้าเฟสไปเนี่ยโอ้โหยอดไลค์เป็นหมื่นเป็นแสนเลยเว้ย
อันนี้น่าเชื่อถือยังไม่พอมาดูว่า
มีคนมาถ่ายรูปโชว์ในนั้นว่าได้ตังค์มาแล้วจริง
บอกนี่ลงกับเนี่ยเป็นสมาชิกของที่นี่ได้ผลตอบแทนสูงโอ้โหโชว์เงินเป็นฟ่อนเลย
อย่างนี้นี่ต้องพึงระวังแล้วเฮ้ยนี่หน้าม้าหรือเปล่า
หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ชมต้องต้องทำเลยนะครับเวลามีมีผู้คนมาชักมาชวน
นะครับว่าไปทำเรื่องแชร์ลูกโซ่นะครับอันดับแรกคือต้องศึกษารูปแบบธุรกิจที่เราพูดไป
ใช่ครับ ถูกต้องไปดูเรื่องการจดทะเบียนต่างๆนะฮะ

ถ้ามีขายเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าที่เขาเรียกว่าเป็นขายตรงเนี่ย
เราก็ต้องมานั่งตรวจสอบก่อนว่าบริษัทนั้นเนี่ย
ได้ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค

ไลน์เข้าไปเลยแล้วก็เช็คชื่อเลยว่าบริษัทอะไร

ถ้าเกิดว่ามันมาในลักษณะผลิตภัณฑ์ทางการเงิน

ไปลงทุนในตราสารอนุพันธ์

ค่าเงินนะฮะ ค่าเงินต่างๆ หรือแม้กระทั่งไปลงทุนสินค้าโภคภัณฑ์ทองคำน้ำมันต่างๆบอกโอ้โหผลตอบแทนดีดี
อันนี้ก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันว่า คนที่เอาเงินเราไปเนี่ย ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์หรือเปล่า ตรวจสอบฮะ ครับอ่า
ถ้ามันมาในลักษณะของบริษัทจัดการกองทุน เอาชื่อบริษัทไป search หาในเว็บกลตเลย ว่าอยู่ขึ้น
ถ้ามาในนามของบุคคลฮะ ขอตรวจสอบได้เลย ถ้า search ไปปุ๊บไม่เจอเนี่ย อันนี้ต้องระวังแล้วนะฮะ ก็ใช้ชื่อตรวจสอบได้เลย อ่า ครับ อ่า
นี่ก็เป็นในลักษณะง่ายแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะ
ที่อยากจะฝากท่านผู้ชมก็คือความโลภ
ความโลภของเราเองเนี่ยแหละครับนะอย่าไปเห็นคนอื่น
เขาโอ้โหได้ผลตอบแทนสูงมากมายมหาศาลแล้วเราจะ
เพราะงั้นต้องตรวจสอบในลักษณะของธุรกิจประเภทนี้ก่อน
ไม่มีอะไรที่เสี่ยงผลตอบแทนสูงและเสี่ยงต่ำไม่มีแล้ว

เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังไว้ครับแล้วฝากไว้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้พบได้เจอนะฮะ
ก็อย่าลืมตั้งคำถามต่างๆที่เรายกตัวอย่างไปนะครับครับผม

ขอบคุณครับ ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
คุณผู้ชมครับนั่นคือคำแนะนำนะครับเกี่ยวกับการระมัดระวัง
ป้องกันไม่ให้ตัวเองตกเป็นเหยื่อของขบวนการแชร์ลูกโซ่แบบผิดกฎหมายนะครับ